ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดจะเจอคู่จากกิจกรรมการงาน อบรม สัมมนา
ส่วนคนมีคนรักแต่ยังไม่ลงเอยอาจมีปัญหาจนห่างกัน
ส่วนคนมีครอบครัวเป็นจังหวะที่ดีจะมีบุตรกัน สุขภาพ
เพราะภัยรุนแรงยังไม่เด่นชัดแต่จะตกอกตกใจจากอัคคีภัยครั้งใหญ่
ระวังฟืนไฟให้ดี ระวังโรคลม ปวดหัวลมปัจจุบัน
ไขข้อไม่ปกติ สะโพกบาดเจ็บ ทำงานไม่ปกติ
การเงินมีรายจ่ายรอบด้านมีโอกาสสูญเสียเงินก้อนใหญ่
อย่าเพิ่งลงทุนหรือขยายงานใหม่ห้ามซื้อทรัพย์สินราคาแพง
ห้ามรับรองหรือค้ำประกันใครเป็นอันขาด การงานจะมีปัญหาเรื่องเอกสารการติดต่อ
มีโอกาสที่ต้องกลับไปทำงานเก่าต้องร่วมงานกับทีมงานเก่า
แต่ก็จะมีงานใหม่เข้ามาให้รับผิดชอบด้วยเหมือนกัน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์